วันนี้ค่ะเราจะมาตามติดดูเลยนะคะ
ไปแต่งเนื้อแต่งตัวทานโคงทานข้าว
แล้วก็เตรียมจัดรายการไทยรัฐนิวโชว์ของเราเป็นไงกันบ้าง

ไปตามก่อนนะคุณผู้ชม
เอาจริงนี่เกะกะหรือว่าตามสื่อ

นั่นใหม่เรียนแบบคุณชมพู่อารยา
เคยมีคนถามว่าพี่มิวแบบนั่งนานๆ สามสี่ ชั่วโมงแบบเป็นเหน็บบ้างไหมคะ?
เฮ้ยก็เนี่ยของเต็มไปหมดเลยอะ
ก็ต้องมีน้ำน้ำใบใหญ่
มีถุงน้ำร้อนเพราะว่าแอร์เย็น

จริงๆก็จะแบบทำไมแบบน่ารัก เสียบปลั๊กอย่างเงี้ย
เอาชุดเมื่อคืนเมื่อวานอ่านข่าวเสร็จแล้วไม่คืน

เฮ้ย นี่ไงผีหลอก ไม่ใช่ ไม่ ไม่ผิด เฮ้ย

แล้วนึกว่าจะใส่บิกินี่อะค่ะ

สวัสดีค่ะ
นี่คือช่างประจำของพี่มิ้ว
วันนี้เหรอคะวันนี้จะเป็นทรงเท้าแชร์ค่ะ

ผักเปียเปียแชร์
และบริทนีย์สเปียร์ค่ะ อืม
ตอนนี้แตนแตนแตน
อันนี้เราก็เจอเพื่อนบ้าน

สวัสดีค่ะ

เพื่อนบ้าน
เอามดดำกับพี่มิ้วคือเท่ากัน เออ เพื่อนนางสนิทคือโอ

พี่มิวก็จะต้องบีบ ก็สคริปต์ก็จะประมาณนี้
ขออนุญาตพี่เข้าไปเกะกาหน่อยนะคะ
ให้รีวิวพี่พี่พี่มิวหน่อย
เหมือนรีวิวผลิตภัณฑ์ รีวิวคือยังไงรีวิว
ข้อวัยรุ่นเขาชอบรีวิวรีวิวกัน

ก็ฝากติดตามไทยรัฐนิวโชว์นะคะ
รายการข่าวที่ยาวแต่ว่า
ยาวแต่เนื้อหาเราแบบเข้มข้นไง
เขาแอปไงเขาเก๊กเสียงไง
ไปแล้วเกะกะมากพอแล้ว